เป็นขนมโบราณที่ผู้เท่าผู้แก่บอกว่า
โอ้โหสมัยก่อนเป็นขนมยอดฮิตเลย

และคุณผู้ชมในยุคปัจจุบันเคยเห็นหรือเปล่า

เขาเรียกหีไฟ

ที่นี่ที่เดียวนะขายดีพี่สาวเขาขาย

ชาวบ้านเขาเรียกอะไรควายนะคุณนะ

ชื่อของชาวบ้านเขาเรียกมาตั้งแต่สมัยโบราณนะฮะ
ก็ถ้าเป็นความสุภาพเราก็จะเรียกว่า

ชื่อที่คนโบราณเรียกชื่อว่าขนมจุดควายนะฮะ
เมื่อกี้ได้ยินคุณป้าเขาพูดเราเซ็นเซอร์ไปนิดหนึ่งแล้ว

ทำจากแป้งข้าวเหนียวกะทิน้ำตาลคุณ
นำไปนวดปั้นเป็นรูปวงหลี

คือเอาขึ้นมาแบบนี้หลายๆอันนะร้อยด้วยตอกเอาไว้เลยมันคล้ายๆโดนัทนะคุณแต่
รสชาติไม่ใช่แล้วก็เนื้อแป้งเนี่ยมันไม่ใช่โดนัทมันเหมือนจะพองๆใช่ไหมแต่เนี่ยมันเป็นแป้งข้าวเหนียวแล้วมัน
ทั้งนุ่มทั้งเหนียวแล้วก็แน่น อ๋อมันก็จะมีความมันของกะทิมีความหวานของน้ำตาลอีกเนาะ
บางคนก็เหมือนใส่น้ำตาลมะพร้าวอะไรอย่างนี้

โดยคุณป้าวันนาเทียนกันเทศหรือว่าคุณป้าปุ้ม
เจ้าของสูตรที่สืบทอดมาแต่โบราณ

ใช้ข้าวเหนียวนำไปแช่น้ำ
นำมาโม่เป็นแป้งผสมกับน้ำตาลปี๊บ
เนี่ยตัวน้ำตาลปี๊บเนี่ยตัวอร่อยเลยนะฮะ

นวดให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันกับแป้งเลย

คล้ายโดนัทเลยฮะนี่ปั้นแบบนี้
ตามวิถีของชาวบ้านนะฮะ
แล้วก็นำไปทอดในกระทะน้ำมันปลา

เพื่อให้ลูกหลานได้มากินได้มาหยิบออกจากตอก

บ้านจะทำไว้ให้ลูกหลานได้กินกันนะครับ

ถ้าเคยเจอที่ไหนขายที่ไหนบอกต่อกันมาหน่อย

อกจากนี้ที่ร้านยังมีขนมกล้วยทอด
ขนมนะเป็นกล้วยทอดนะไม่ใช่ขนม
ขนมไข่เฮียมีขายด้วย
ไข่เฮียไข่หงนะคุณนะอร่อยนะฮะ
ใครที่อยากลิ้มลองขนมวงสูตรโบราณ
สามารถไปอุดหนุนคุณป้าเขาได้นะครับ
คุณป้าเขาขายตรงนี้เลยนะฮะ
ใต้ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นแบบนี้
บริเวณริมถนนแสวงหาบังรจันทร์
ที่หมู่แปดตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับ
เปิดขายตั้งแต่คุณป้าขายแต่เช้ามากค่ะคุณ

กี่โมงอะตี โอ้โห ตีสี่ครึ่ง
คุณป้ามาตั้งกระทะแล้วฮะรอลูกค้าแล้วตีสี่ครึ่ง
ทอดแล้วก็ขายไปเรื่อยให้ลูกค้าได้มาซื้อร้อนกินขนมวงเนี่ย

กล้วยทอดก็แวะไปซื้อคุณป้าเขาได้นะฮะ
ขนมไข่เฮียไข่หงก็ไปซื้อกันได้โอ้อยากกินเลยเนี่ย
ทานกับกาแฟชาร้อนตอน
ต้องลองนะซื้อมาสักพวงสองพวงเอามากินที่บ้าน